เรื่องของการผูกคอตายวันนี้ก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ค่ะนะฮะเพราะว่ามีคนพยายามจะไป ผูกคอตายเหมือนกันบนแท้งน้ำนะครับ
แต่ก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ชาร์จเอาไว้ได้ทันนะฮะ
ก็คือผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปีนะครับปีนขึ้นไปบนแท้งน้ำนะครับ
พยายามจะใช้เชือกไนลอนผูกคอตัวเองโยงเข้ากับราวเหล็กของทางขึ้นแท้งน้ำ
ความสูงเท่ากับตึกเก้าชั้นนะฮะอยู่หน้าอาคารอเนกประสงค์
ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
เธอก็มีการตะโกนขับไล่คอสชบอกว่าอยากให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นธรรม
ใช้น้ำมันพืชที่เตรียมมาเนี่ยราดลงบนขั้นบันไดด้วย
คือหวังว่าจะไม่ให้ใครเข้ามาจะได้ลื่นอะไรอย่างนี้ไงนะ
ก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงเป็นอะไรอย่างไร
แต่ว่าสิ่งต่างที่เธอสะท้อนมาเนี่ยก็จะออกแนวเรื่องการเมืองหน่อย
ก็เลยเลือกใช้มหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์การเมืองยาวนาน
ในอดีตที่ชื่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองอย่างนี้หรือเปล่านะ
โยนลูกโป่งลงมาด้วยนะครับแล้วก็มีข้อความอยู่ในนั้นนะฮะ
ระบุว่าช่วยคุณธาริศคอสชออกไปปล่อยนักโทษการเมืองเนี่ย
ใช้ก้อนอิดห่อเอกสารโยนลงมาด้วยในเอกสารก็มีสำเนาบัตรประชาชน
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปีนะฮะ มีข้อความภาษาอังกฤษ
ให้มาช่วยเหลือเธอกับครอบครัว คนที่ผ่านไปผ่านมาพบเห็นก็ตกใจนะฮะ
กลัวว่าจะกระโดดลงมาหรือว่าจะผูกคอตายข้างบนจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอาเบาะลมมารองรับมากางไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ตอนที่อยู่ข้างบนมีเจ้าหน้าที่พยายามขึ้นไปเกลี้ยกล่อมนะครับ
มีกลุ่มนักศึกษาที่เป็นกลุ่มคนอยากเลือกตั้งก็ไปช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยแต่ก็ไม่เป็นผล
ใช้เวลาเจรจาอยู่นานกว่าสองชั่วโมงนี่ฮะที่สุดแล้วประมาณสิบหกนาฬิกา
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเข้าชาร์จตัว แล้วก็เอารถกระเช้ามารับลงไปข้างล่างได้
แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่สนชนะสงครามเรียบร้อยแล้ว